สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เมื่อวันเวลามีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะดวงดาวในจักรราศีก็ย่อมมีการโยกย้าย
ส่งผลทำให้ดวงของทุกราศีค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไป
เหมือนกับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
ขอให้คุณอดทนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ
ขอให้พ้นเดือนตุลาคมนี้ไปได้รับรองว่าดวงชะตาของคุณ
จะพุ่งรุ่งโรดประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยค่ะสามราศีที่ว่ามานั้นจะใช่
ราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีเมษค่ะถ้าพ้นเดือนนี้ไปได้
ดวงของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะเหตุเพราะว่าราหูค่ะ
ที่มีการโยกย้ายออกจากดวงชะตาของคุณนะคะก็เปรียบเสมือนกับการยกภูเขาลูกใหญ่ออกจากอกค่ะ
กับทั้งอุปสรรคเจอกับทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ
พอราหูได้มีการโยกย้ายออกไปแล้ว
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
แต่ในช่วงนี้ราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายออกจากดวงชะตาของคุณนะคะ
เลยอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ
แต่ถ้าพ้นเดือนตุลาคมนี้ไปได้
รับรองว่าดวงของคุณจะดีขึ้นอุปสรรคปัญหาจะไม่มากวนใจอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีกุมค่ะ
ขอให้คุณอดทนอดใจอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ
ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้ดวงของคุณจะดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์อย่างเต็มที่เลยนะคะ
หากคุณทำงานประจำและทำงานเสริมไปด้วยค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเป็นกรอบเป็นกรรมนะคะ
ส่วนใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะ
ในช่วงเดือนหน้าค่ะถือว่าเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ
ที่คุณจะได้ทำกำไรจากธุรกิจจากการค้าขายของคุณค่ะ
ขอให้คุณลงมือลงแรงขยันเต็มที่นะคะ
รับรองว่าขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ
ซึ่งการที่ราหูมีการทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแบบนี้นะคะ
จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
แต่ชาวราศรีมีนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ
เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ
แต่เนื่องจากราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณได้ไม่นานนะคะ
ก็เลยทำให้ในช่วงนี้ค่ะชีวิตของชาวราศรีมีนอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา
หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณรำคาญใจบ้างนะคะ
แต่ถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ชีวิตของคุณจะลงตัวและลาบรื่นมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอเอาใจช่วยทั้งสามราศีนี้นะคะ
ถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้เมื่อไหร่รับรองว่าดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ